ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์บนท้องถนนนะฮะรถเก๋งคันหนึ่งขับรถปาด
คันอื่นไม่พอครับไปขับแบบข้างหน้าตั้งใจเบรกให้เขาชนครับ
ไปดูคลิปเหตุการณ์เลยนะฮะว่าเขาเบรกยังไงครับ ดูนะฮะ ซีวิกสีขาว เออไม่ให้เขาไป
จอจอแบบนี้ฮะจอไปช้าไปจะไปใช่ไหมไม่ให้ไป กักเลนอะ
ยวนกวนประสาทแบบนี้แหละ อุ้ยนี่ไฟแดงไฟเบรกขึ้น สุดท้ายเป็นยังไงล่ะ
เป็นยังไงล่ะ ก็เบรกไม่ทันสิฮะ แต่มีคนถ่ายคลิปไว้ ชนเหรอ เออ
เหตุการณ์นี้คันหน้าแน่นอนเขาจงใจเบรกครับ
เพื่อให้คันหลังเนี่ยชนหลังจากที่เขาปาดอยู่หลายครั้งนะฮะ
ทางคนขับไม่แน่ใจว่าทำไมรถเก๋งสีขาวไปโกรธเข้ามาตอนไหน อืม
แต่ว่าขับแบบนี้อันตรายมากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหกโมงเช้า
บนถนนเพชรเกษมจากนครปฐมมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพผู้โพสต์บอกว่าต้องขอบคุณนะ
ต้องขอบคุณตัวเองที่มีลูกและคนในรถที่ใจเย็นใจเย็นมาก
ตั้งใจจะถอยหลังแล้วขับหนีไปซะแต่ว่าติดว่ามีรถต่อท้ายอยู่
ทำได้แต่เพียงจอดรออย่างใจเย็นแต่ว่าเจ้าของรถคันหน้าไม่ยอมลงมานะฮะ
จนเขาเนี่ยขับออกไปในคลิปจะเห็นว่ามีกระบะบีดแรร์อยู่ด้านข้างด้วย
รถกระบะคันนี้ก็คือคันที่ตามหลังเข้ามาแหละแล้วก็เกือบชนท้ายเขาเหมือนกัน
คิดว่าตัวเขาเองก็คงคล่องใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเบรกกันแบบนั้นนะครับ
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปไม่นานนะฮะเย็นเมื่อวานครับตำรวจนครปฐมเอง
ก็ได้มีการนำทะเบียนรถคันที่เป็นคันเบรกนะคันสีขาวไปตรวจสอบ
ทราบว่าใครเป็นผู้ครอบครองก็คือนายธนวัฒน์นามชูชัย
ก็ออกหมายเรียกมานะฮะมาสอบสวนเจ้าตัวยอมรับเป็นคนขับรถเก่งคันนั้นจริงจริง
ตามคลิปเลยทำไปเพราะคึกขนองในการขับรถเร็วรวมทั้งต้องขอโทษสังคมที่ก่อเหตุแบบนี้
อารมณ์ชั่ววูบไม่ได้โกรธใครนะแต่คึกขนองครับ อยากทำเฉย
แต่ที่น่าตกใจคือ นายธนวัฒน์นั้นมีใบสั่งในข้อหาขับรถเร็ว
ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดในมือนะรวมตอนนี้ยี่สิบห้าใบ
โอ้โห ยี่สิบห้าใบยังไม่จ่ายสักใบ ข้อหาขับรถเร็วทั้งหมดเลย เอ้า
เมืองต้นตำรวจก็ดำเนินคดีในข้อหาขับรถประมาทหวาดเสียวอันจะเกิดอันตราย
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเด็บร้อนของผู้อื่นมีโทษจำคุก
ไม่เกินสามเดือนปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ